จันทบุรีมีเหตุการณ์ที่เขาเรียกกันว่าเป็นอันธพาลครองเมืองเลยแหละ เพราะว่ามีกลุ่มวัยรุ่นปาระเบิดปิงปองในตลาด
กลางตลาดเนี่ยถึงห้าครั้งด้วยกันแล้วคือคนในตลาดวิ่งแตกตื่นหนีกันอลหม่านเลยนะคะเนี่ยค่ะ
มีคลิปภาพเหตุการณ์อยู่นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยไม่รู้คึกขนองอะไรนะคะ
ปาระเบิดปิงปองกลางตลาดเลยแล้วภาพกล้องวงจรปิดที่ตลาดนัดเซ็นทริกจังหวัดจันทบุรีเนี่ย
ก็จะจับภาพเหตุการณ์ขณะที่คนกำลังแตกตื่นค่ะพ่อค้าประชาชนวิ่งหนีกัน
แล้วยังมีกลุ่มวัยรุ่นที่ถูกทำร้ายเนี่ยค่ะพยายามหลบหนีล้มลงไปกองอยู่กลางถนนแล้วก็มีคนมาซ้ำด้วย
กลุ่มพ่อค้าประชาชนบางส่วนช่วยกันไล่จับผู้ก่อเหตุที่บริเวณตลาดจิงโจ้ได้ห่างจากจุดก่อเหตุประมาณร้อยเมตร
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสามทุ่มครึ่งที่ผ่านมา เบื้องต้นมีผู้บาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดแค่เล็กน้อยเท่านั้นก็ยังโชคดีนะคะ
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์นะคะเล่าบอกว่าผู้ก่อเหตุมีไม่ต่ำกว่าเจ็ดคนแบ่งเป็นสองกลุ่มค่ะ
อาวุธที่เห็นมีทั้งปืนทั้งมีดก่อนเกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นเมื่อก็มานั่งทานอาหารกันที่โซนอาหารด้านหลังตลาดนัด
แล้วก็เริ่มก่อเหตุจากจุดนั้นเลยมีเสียงระเบิดดังขึ้นสองครั้งจากนั้นก็วิ่งไล่กันมาในโซนจำหน่ายสินค้า
และมีเสียงระเบิดดังต่อเนื่อง ไม่เกรงกลัวเลยว่าจะมีใครโดนลูกหลงนะคะ
นางสาวิลาวันหุ่นบุญบอกว่าขณะเธอขายของอยู่ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นก็เลยพาลูกและญาติหลบไปจากที่เกิดเหตุ
แล้วก็รู้สึกแสบขาพอมาดูอ้าวมีร่องรอยโดนเศษระเบิดด้วยนะคะไปฟังเสียงค่ะ
เดิมทีหนูเห็นแค่ควันแต่จังหวะที่ว่าเราวิ่งออกมาตีคู่เขาวิ่งตามเราชะลอแล้วไง
แล้ววิ่งออกมาตามหลังแล้วก็ตีคู่กันมาแล้วเขาเหมือนกับเขาปล่อยลงอะ
แล้วเราหยุดหันไปมองหาลูกพอดีมันก็เลยเห็นว่าเป็นตัวควันแล้วก็ระเบิดลงไป

ค่อนข้างเยอะค่ะเพราะว่าจังหวะที่ วิ่งออกมาพร้อมกันพอดี ประมาณ กี่คน
นางสาวิลาวันก็เล่าด้วยว่าพ่อของเธอเนี่ยพอเห็นเหตุการณ์
ก็เลยร่วมกับพ่อค้าแม่ค้าวิ่งไล่จับผู้ก่อเหตุไว้ได้หนึ่งคน
ป้องกันไม่ให้ถูกประชาชนเข้ามารุมทำร้ายด้วยนะคะฟังเสียงหน่อยค่ะ
เราอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วก็เลยตะโกนถามน้องว่าแน่ใจนะ
น้องมาบอกใช่ไอ้คนนี้แหละ ครับ
แล้วเขาก็ตะโกนเลยบอกให้จับมันไว้จับมันเพราะมันวิ่งไง
มันวิ่งหนีแต่ตอนนั้นมันใส่หมวกกันน็อกอยู่นะ
พ่อค้าแม่ค้าก็วิ่งตามกันไป ฮะ
แล้วก็มันมีพ่อค้าอีกคนนึงวิ่งไปทางด้านหน้าไงครับ
เขาเป็นคนจับได้เพราะเขาถึงตัวก่อน
นอกจากนั้นนายวินิตยังเล่าด้วยนะคะว่าตอนนั้นวัยรุ่นอีกกลุ่ม
ที่ถูกกระทำตอนแรกเนี่ยกำลังรวมตัวกันอยู่จะกลับมาเอาคืน
มีพลเมืองดีที่เขาเห็นเหตุการณ์ก็เลยพยายามไปช่วยห้ามไม่ให้เอาคืน
จนอารมณ์เนี่ยเย็นลงได้นะคะล่าสุดทางชุดสืบสวนสภเมืองจันทบุรี
รู้ตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดแล้วค่ะอยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดี
ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่เขาบอกเอือมระอากับเหตุทะเลาะวิวาทกลุ่มวัยรุ่นมาก
เพราะว่าก่อเหตุมาหลายครั้งแล้วแต่ครั้งนี้เหมือนกับรุนแรงแล้วก็อุกอาจมากที่สุดนะคะ
ก็เนี่ยแหละจะมีคนโดนลูกหลงด้วยอะค่ะ ค่ะ